คุณผู้ชมคะเมื่อกี้ชนขอบปูนใช่ไหม
ส่วนอันนี้คุณผู้ชมลองบอกมาหน่อยสิว่าคนขับเนี่ยเขาจะเห็นไหม
เด็กที่นั่งอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะ
อุ้ยเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะเนี้ย
คือพอน้องนั่งอยู่นี่ ไม่ใช่เด็กขวบสองขวบนะคุณคิงคุณผู้ ชมอา ครับ
นี่เด็กแบบโตประมาณนึงแล้วอะค่ะ
แล้วทำไมอะรถคันนี้มาแล้วทับไป เลยอะ อืม อุ้ย
ทับแล้วมีการจอดแป๊บนึงแล้วเหมือนกับถอยหลังด้วย
ตอนนั้นใจไม่ดีแล้วค่ะในจังหวะนี้อุ้ย
พอใจไม่ดีแล้วคือเรายังไม่เห็นน้องออกมาจากใต้ท้องรถใช่ไหม
ครับแต่รถคันนี้ยังถอยหลังมาอีกอะ
จังหวะนั้นน้องจะ เป็นยังไง แต่ภาพ ที่เห็นคืออันนี้หน่อยก็ต้องรู้แล้ว
น้องเนี่ยมุดออกมาจากหน้ารถแล้วกระโดดเหยิงอยู่ตรง เนี้ย โอ้โ ห
โหน้องไม่เป็นอะไรค่ะยังวิ่งได้อยู่นะคะ
หลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าโอ้บีบหัวใจ
ที่แรกคิดว่าจะเป็นเหตุการณ์ร้ายซะแล้ว
แต่แปลกแปลกที่ว่าทำไมคนขับ
อ้าวไปไหน อะคะ อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เนี่ยรองเท้าก็ยัง อยู่ อ้าว
ไม่ใช่เอาไปเลยเหรอฮะ เอา ไปเลยค่ะ
นี่ไงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วในโลกโซเชียล
ก็แสดงความคิดเห็นว่าโคตรใจดำเลย
คิดจะลงมาดูเด็กหน่อยเหรอนี่น่าจะพยายามฆ่าได้เลยนะ
เหตุการณ์นี้ แต่ว่าโชคดีจริงที่น้องไม่เป็นอะไร
แต่ไม่ใช่ทุกเคสนะคะที่จะโชคดีแบบนี้
ถ้าเกิดว่ามีทะเบียนรถแล้วเนี่ยหลังจากนี้จะตามตัวได้ไหม
มาถามคนขับหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะนะคะ
ต้องระมัดระวังกันทั้งคนขับ
แล้วก็ตัวของเด็กแล้วก็ครอบครัวผู้ปกครองด้วยนะครับใช่